บอกว่าเดินทางมาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านประตูน้ำของไทย
แล้วถูกพนักงานของโรงแรมขโมยแหวนเพชรไป
ทางโรงแรมได้แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบแล้วนะครับ
ไม่พบว่ามีพนักงานขโมยแหวนเพชรไป
ส่วนนักท่องเที่ยวสองคนก็ไม่มีหลักฐานจะให้ดู
ติดตามเรื่องนี้จากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐครับ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวสองสามีภรรยาชาวมาเลเซีย
ระเบิดอารมณ์ใส่พนักงานสาวของโรงแรมแห่งหนึ่งย่านประตูน้ำหลัง
พบว่าแหวนเพชรมูลค่ากว่า สองแสน บาท

โดยสงสัยแม่บ้านที่เข้ามาทำความสะอาด

แต่ยังถูกขโมยเงินไทยไป ห้าพัน บาท
และเงินริงกิจอีกกว่า สี่ร้อย ริงกิต
หลังเกิดเหตุทางโรงแรมไม่ได้นิ่งนอนใจ
พยายามตรวจสอบและชี้แจงกฎระเบียบของโรงแรม

ว่ามีตู้เซฟให้เก็บของมีค่า

จะรับผิดชอบเป็นเงิน ห้าพัน บาทเท่านั้น
ซึ่งจากการพูดคุยกับนักท่องเที่ยวมาเลเซีย
ทราบว่าแหวนเพชรไม่ได้เก็บไว้ในตู้

ใช่วิธีเซฟมีวิธีการหมด
ไม่งั้นแขกจะไม่รู้ไงต้องมีไง

แต่โฟเดอร์นี่เราจะวางไว้ทุกคนอยู่แล้ว

และความรับผิดชอบเราก็บุยบอกอยู่แล้ว
ตู้เซฟนั้นก็เหมือนกัน ใช่ คือ

คือสองคนนั้นคือไม่ได้เอาของสำคัญไว้ในตู้เซฟ
ใช่เขาอ้างเขาวางบนเตียง

ถ้าเป็นแหวนเล็กคุณจะใส่นิ้ว
ยิ่งเขาบอกว่าเป็นแหวนแต่งงานด้วย
แต่ของผัวเขาไม่มีไม่มีเพชรนะเป็นเกลี้ยงนะ
หลังเกิดเหตุโรงแรมติดต่อตำรวจชุดสืบสวนสนพญาไท
พร้อมพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบ
และสอบเค้นพนักงานสาวกว่าสิบชั่วโมง
โดยเจ้าตัวยืนยันไม่ได้ขโมยแหวนเพชรและเงินไปจริงๆ
ขณะที่ชาวมาเลได้ร้องไปยังสถานทูต
และร่วมสอบปากคำกับเจ้าหน้าที่กว่าหนึ่งวัน
ซึ่งการสอบครั้งแรกนักท่องเที่ยวเรียกค่าเสียหาย
กว่า สองแสนบาทแต่ต่อมาจากหลักฐานทั้งหมด
พบว่าไม่มีร่องรอยการขโมยแหวนเพชร
กลับเปลี่ยนใจเรียกค่าเสียหายเพียงแค่ครึ่งแสน
สุดท้ายด้วยหลักฐานว่าไม่พบแหวนเพชรที่หายไป
ทางโรงแรมจึงตัดสินใจตัดความรำคาญ
รับผิดชอบค่าเสียเวลาเป็นเงินเกือบ สี่หมื่น บาท
ส่งนักท่องเที่ยวทั้งสองกลับประเทศ
โดยไม่ติดใจเอาความใดๆอีก

คือเรียกทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น
ซึ่งผมสงสัยว่าทำไมไม่บอกผมทีเดียว
สองมูลค่าของแหวนเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา

หมื่นแปด แล้วในที่สุดไปถึงโรงพัก

ผมจะช่วยได้คือช่วยค่ารถคุณดีกว่า
ไม่ใช่ว่าช่วยรับความผิดชอบในการสูญหาย

แต่ถ้าถามกลับไปผมบอกว่า

เอาอะไรไปเชื่อใจได้แหวนแหวนหาย

เดี๋ยวเกิดเขาพูดถึงสร้อยอีกอะ

จากทั่วทุกมุมโลกเช่นเดิม
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน